คุณผู้ชมครับตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอว่า
มูลค่าของการประมูลรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กว่าล้านบาทไปแล้วนะครับ
การประมูลรอบนี้ถือว่าเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่
อุตสาหกรรมธุรกรรมนาคมของไทย
ทั้งเวลาที่ยาวนานเกินสี่สิบแปดชั่วโมงมาแล้ว
รวมถึงราคาของการประมูลที่เกินกว่าการประมูลรอบที่ผ่านมา

เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูท่าทีของผู้ร่วมประมูลแต่ละรายนะครับว่า
การมาประมูลในครั้งนี้เขามีท่าทีอย่างไร
ที่ไม่มีใครยอมถอยในการประมูลในครั้งนี้
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
สู้ครับสู้ครับขอบคุณมากครับ
ท่าทีและบรรยากาศฮึกเหิมของบรรดาผู้บริหารสี่ค่าย
เข้าร่วมการประมูลเมื่อสองวันก่อน

กับการประมูลมาราทอนที่ล่วงเลยมาถึงสองคืนเต็มๆ
หรือนับคร่าวก็เลยห้าสิบชั่วโมงแล้วค่ะ
บรรดาคนที่ปักหลักในห้องประมูลชั้นสองและชั้นแปด
ร่วมกันทำลายสถิติการประมูลทะลุแสนล้านบาทไปเรียบร้อยแล้ว
แท็กทีมกันมาเป็นสุภาพบรุษชุดขาว

หรือพวกเขาจะสู้จนกว่าจะได้ชัยชนะนั่นเองค่ะ
แต่งานนี้ก็ไม่ได้มาเล่นนะคะ

กศธชอัดฉีดเต็มที่สำหรับอาหารของผู้เข้าร่วมประมูล
เมนูวันนี้อาหารไทยล้วนค่ะ

หรือถึงเวลาต้องแซ่บเพื่อปลุกคนที่อดนอนแล้ว

อาหารแต่ละมื้อทุ่มสุดไม่เกินหัวละห้าร้อยบาท
ขณะนี้เราได้มีการขยายระยะเวลาของการเตรียมอาหารไว้
จนถึงระยะเวลาสามทุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ถ้าเกิดว่าผลการประมูลในวันนี้
ถึงระยะเวลาสามทุ่มของวันนี้ยังไม่สิ้นสุดลงนะครับ
กศธชเองก็คงต้องมีการขยายระยะเวลา
หมายถึงว่าการเตรียมการประมูลออกไปอีกหนึ่งวันนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อมวลชนอย่าห่วงเรื่องนี้นะครับ
ส่วนสื่อมวลชนก็เตรียมอาหารไว้เต็มที่เช่นกันค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวร้อนข้าวปลาอาหาร
พร้อมสำหรับการรายงานข่าวแบบมาราธอนเช่นกันค่ะ
ในขณะที่บรรยากาศห้องของสื่อมวลชนนี้นะคะ
กองทัพสื่อมวลชนก็ยังคงปักหลักรอทำข่าวกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
อย่างน้องคนนี้นะคะเก็บผ้ามาอยู่สามวันแล้วค่ะ

ไปดูกันเลยค่ะว่าเธอเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างค่ะ
หนูมาอยู่ที่นี่กี่วันแล้วคะ
วันแล้วค่ะก็วันนี้เข้าสู่วันที่สาม

คือตอนแรกเตรียมมาแค่สองวันเขาบอกว่าสองวันน่าจะเสร็จสิ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็สรุปก็คือไม่พอเสื้อผ้าไม่พออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เลยต้องแบบมีช่วงที่เขาพักเบรกอะไรอย่างนี้
คือต้องกลับไปขอแบบซักเสื้อนิดนึงอะไรอย่างนี้
ยังไงก็คือตามมาสามวันแล้วยังไงก็ต้องเอาจนจบแน่ๆ เสื้อผ้าที่เตรียมมาเบื้องต้นนี่เราคาดเอาไว้กี่วันแล้วตอนนี้ใช้ไปกี่วันแล้วอะ
ตอนนี้ใช้ไปทั้งหมดสามชุดแล้วค่ะก็เตรียมมาพอดีพอดีอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดฉุกเฉินก็กลับไปบ้านแล้วก็กลับมานี่อะค่ะ
อย่างเมื่อคืนก็กลับไปบ้านก่อนแล้วก็กลับมาที่นี่ค่ะ
แหละครับเป็นบรรยากาศของกองทัพสื่อมวลชน
ปักหลักทำข่าวกันแบบข้ามวันข้ามคืนแบบนี้
ไม่มีใครยอมไปไหนควบคู่กับผู้ร่วมประมูลที่ยังคงอยู่ในห้องการประมูล
ไม่มีใครออกมาจากห้องของการประมูลนะครับ